อีกกรณีหนึ่งก็เป็นกรณีเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลเหมือนกัน
เป็นเรื่องคืบหน้านะคะก็คือกรณีที่แม่พาลูกอายุแค่สิบเดือน
ไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลด้วยอาการเกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับตา
คุณหมอก็จ่ายยามาเป็นยาหยอดตาปรากฏว่ากลับไปหยอดเนี่ย
ลูกอาการหนักกว่าเดิมตาแดงนะคะแล้วก็มีเลือดไหลออกมาด้วย
หลายคนก็มาแสดงความคิดเห็นและเห็นอกเห็นใจ

คือเป็นอะไรเกี่ยวกับตามันก็บอบบางมาก
แล้วเป็นกับเด็กสิบเดือนนะคะจะทรมานขนาดไหน
คุณแม่ก็โพสต์เรื่องราวนะคะว่าพาลูกสาววัยสิบเดือน
ไปรักษาอาการตาแดงที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ในจังหวัดนครปฐมหมอก็จ่ายยาหยอดตามมาให้

นำซ้ำมีเลือดและน้ำสีเหลืองมีกลิ่นเหม็นคาวออกมาจากตาของลูก
แม่ก็เลยตัดสินใจไปคลินิกใกล้บ้าน
หมอที่คลินิกบอกว่ายาที่ได้มาจากโรงพยาบาล
เป็นยาฆ่าเชื้อที่ทำให้แสบและกัดเยื่อหุ้มตา
ไม่ใช่ยาที่ใช้สำหรับเด็กด้วย
แต่โชคดีนะที่ตาเนี่ยไม่มีแผลไม่เช่นนั้นเนี่ยตาอาจจะบอดได้

เดินทางไปหานางสาวอนุวัลศรีบุญ
แม่ของหนูน้อยเคราะหร้ายวัยสิบเดือนคนนี้
คุณแม่เขาเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวันที่เจ็ดกรกฎาคม
พาลูกสาวไปรักษาอาการตาแดง
จากนั้นหมอก็เดินมาดูอาการแต่ก็ไม่ได้เรียกให้เข้าไปตรวจนะคะ
แต่ก็สั่งยามาให้เป็นยาหยอดตากล่องสีฟ้า
ก็ให้ไปหยอดตาที่บ้านคุณแม่ก็เอาไปหยอดตา
ปรากฏหยอดไปแล้วสักครู่ลูกกับร้องขึ้นมาด้วยความเจ็บปวด
แล้วตาก็ปวดปูดบวมช้ำ
วันรุ่งขึ้นแม่สังเกตดูลูกเนี่ยตาบวมกว่าเดิมช้ำกว่าเดิมด้วย

แม่ก็ยังแบบขอรอดูอาการก่อน
จนถึงวันที่เก้ากรกฎาคมผ่านมาสองวันในช่วงบ่ายค่ะ
เห็นลูกร้องแบบเจ็บปวดทนไม่ได้เธอก็โอ้โหหัวใจจะขาด
ก็เลยจะพาลูกไปหาหมอที่โรงพยาบาลเดิมอีกครั้ง
แต่ว่าครั้งนี้อาการของลูกเนี่ยหนักขึ้นจากเดิมนะคะ
เจ็บแค่ตาซ้ายเนี่ยก็ลามมายังตาด้านขวาด้วย

ครั้งนี้ค่ะ ครั้งนี้นะคะก็มีการไปพบกับหมอคนใหม่นะคะ
แล้วก็หมอเนี่ยจ่ายยาตัวหนึ่งนะคะจ่ายยาตัวหนึ่งให้
หมอบอกว่าไม่ได้ขอดูตาตัวเดิม ที่ลูกสาวแพ้
หรือไม่ได้มีการตรวจเพิ่มเติมแต่อย่างใด
ดูด้วยตาแล้วก็อาการภายนอกเพียงแค่นั้น
นางสาวอนุวัลเล่าต่อว่าทีนี้เมื่อหยอดตาด้วยยาตัวใหม่อาการก็ยังไม่ดีขึ้นแล้วก็มีเลือดไหลอยู่
แต่ว่าครั้งนี้กลับมีน้ำเหลืองผสมเลือดไหลออกมาด้วยซึ่งแทนที่จะหายค่ะ
ปรากฏว่าอาการของลูกเนี่ยกลับมาหนักกว่าเดิมขึ้นไปอีกค่ะ
พาน้องไปอีกรอบนึงคือวันที่เก้าวันอังคารที่เก้าพาไปช่วงบ่ายค่ะ
ก็ไปบอกเขาว่าเนี่ยตาน้องมันเป็นเยอะขึ้นเพราะว่ามันมีเลือดออกตาอย่างนี้ค่ะ
ก็สอบถามอาการเหมือนเดิมแล้วก็ให้ยามาอีกตัวหนึ่ง
คนละตัวกับที่ให้รอบแรกนะคะทีนี้เป็นหนักกว่าเดิมอีกค่ะ
เพราะว่าตาน้องเริ่มบวมแล้วก็เป็นช้ำอะค่ะ
เป็นช้ำออกม่วงเขียวค่ะแล้วก็เลือดเนี่ยไหลตลอดเลย
แล้วก็มีน้ำเหลืองออกมาเป็นกลิ่นเหม็นคาว
ตอนเย็นพาไปคลินิกหมอ ก็เขาก็ก็เอายาสองตัวนั้นไปให้หมอเขาดู
เขาบอกว่ายาสองตัวนี้มันเป็นยาแรงมากเลยไม่เหมาะสำหรับเด็ก

เพราะว่ายามันเข้าไปกัดเยื่อหุ้มตาน้องค่ะ
แล้วก็ทำให้น้องตาบวมเลยมีเลือดไหลออกมา
ดีนะเนี่ยที่แม่พาน้องไปคลินิกได้ทัน
คือพอไปรักษาที่คลินิกแล้วเนี่ยลูกสาวก็มีอาการดีขึ้นตามลำดับนะคะ
แต่เธอบอกว่าสิ่งที่ไม่เข้าใจก็คือว่า
ทำไมก่อนหน้านี้หมอที่โรงพยาบาลถึงได้จ่ายยาสองตัวนี้มาให้ลูกเธอ
แล้วมันก็ไม่ได้แก้ปัญหาที่เป็นด้วยเนี่ยค่ะ
ทีนี้เรื่องของการดำเนินการหลังจากนี้ทำยังไง
ทีมข่าวของเราคุณสุดปรีดามหายศไปพูดคุยนะคะ
แล้วก็สอบถามทางตัวแทนจากสำนักงานยุติธรรมจังหวัดนครปฐมด้วย
คือเขาได้มาพูดคุยกับพ่อแม่ของหนูน้อยนี่แหละ
ทั้งสองคนก็บอกว่าจริงก็ไม่ได้อยากจะเอาเรื่อง
หรือไม่ได้อยากจะฟ้องร้องอะไรหรอก
อยากจะให้เป็นอุทาหรณ์เตือนคนอื่นด้วย
รวมไปถึงทางโรงพยาบาลทางเจ้าหน้าที่ด้วยว่า
ก็ต้องจ่ายยาก็ต้องตรวจอะไรให้เรียบร้อยด้วยให้ถูกต้อง
ขณะเดียวกันนะคะหลังจากนี้ทางสำนักงานยุติธรรมจังหวัด
ก็จะเป็นสื่อกลางในการประสานงาน
ไกล่เกลี่ยพูดคุยทำความเข้าใจระหว่างโรงพยาบาล
กับผู้เสียหายด้วยซึ่งก็ต้องรอให้ผู้เสียหาย
ตัดสินใจก่อนว่าจะสะดวกไปได้เมื่อไหร่อย่างไร